อุณหภูมิความร้อนที่มีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้านี้
อุณหภูมิหลายจุดหลายพื้นที่จะขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่มีลุ้นว่าอุณหภูมิอาจจะทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส
แน่นอนครับร้อนขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเอื้อสำคัญนะครับ
สถานการณ์ภัยแรงรวมไปถึงสถานการณ์ไฟป่าให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แต่ก็มีลุ้นนะครับว่าหลายพื้นที่นั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
เป็นจุดไหนนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดตอนนี้พบว่าบริเวณความกดอากาศสูง
ที่นำความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรานั้นอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่อยถอยร่นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปภาพรวมอุณหภูมิ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ภาคตะวันออกภาคกลางนั้นอุณหภูมิจะขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะตอนกลางวันนะครับอาจจะร้อนเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ในช่วงเช้านั้นยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ
แต่อุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของสถานการณ์หมอก

โดยจากการดูจากกราฟิกจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พื้นที่สีขาวก็คือความชื้นซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดหมอก
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง

พื้นที่ดังกล่าวนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่อาจจะเจอหมอกหนาเกิดขึ้นในช่วงเช้า
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ปริมาณฝนที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
หลายจุดหลายพื้นที่นั้นต้องเผชิญกับสถานการณ์เรื่องของการขาดแคลนน้ำครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าหลายพื้นที่นั้นปริมาณน้ำลามแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆเนี่ยนะครับลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยล่าสุดตอนนี้พบว่ามีพื้นที่ที่ต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำแล้วถึง สี่สิบสาม จังหวัด
แก่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ เก้า จังหวัด ภาคกลาง สิบสอง จังหวัด อีสาน สิบห้า จังหวัด
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก สาม จังหวัดและใต้อีก สี่ จังหวัด
จากปัญหานี้แล้วในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ
ตอนนี้ปัญหาหมอกควันไฟป่ากลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
โดยเพราะว่าบางพื้นที่นั้นค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ
เริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนแล้ว
ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ
สูดเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ

สามารถที่จะส่องทะลุผ่านชั้นบรรยากาศโลกได้มากยิ่งขึ้น
พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
พัดมาครั้งนี้ก็หอบเอาความชื้นมาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวด้วย
ถ้าหากความชื้นมากพอก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ

นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ